คุณผู้ชมครับประสบกรณิกรไทยจำนวนมากครับ
ได้มีโอกาสรับใช้ราชวงศ์จักรี
จึงมีการปลูกฝังให้ลูกหลานนั้นมีความจงรักภักดีครับ

ร่วมกราบถวายบังคมลาในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ติดตามได้กับคุณกมลวันการีพัฒน์นะครับ
รายงานมาจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรจนจบพระราชพิธีค่ะ
ครอบครัวเชษบัณฑิตจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
พาลูกหลานมาร่วมพระราชพิธี

ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
โดยคนในครอบครัวได้เคยถวายงานในห้องเครื่อง

พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด
ขณะที่ลูกคนโตค่ะเกิดในปีพศสองพัน
ปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
ส่วนลูกชายคนเล็กแม้จะอายุเพียงสองปี
ก็ได้ถูกปลูกฝังให้รักในสถาบันพระมหากษัตริย์
คือก็จะให้เขาเรียกว่าพ่อหลวงเวลาที่เขาดูในข่าวพระราชสำนักอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะบอกว่าหลวงเด็ดแล้ว ไม่ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้า
หรือว่าราชการที่สิบปัจจุบันเขาก็จะบอกหลวงเด็ดแล้ว
เขาก็จะกราบอะไรอย่างนี้ค่ะ
วิทย์รัฐปนะอายุสิบขวบ

ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ฝ่ายคัดกรองประตู เก้า

ออกตรวจความเรียบร้อยของประชาชนกับคุณพ่อที่เป็นตำรวจ
โดยจะเข้าเวรตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสี่ค่ะ
น้องบอกว่าภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำหน้าที่จิตอาสา
แม้ว่าจะเป็นเด็กแต่ก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกคนไทยที่รักในหลวงรัชกาลที่เก้า
สำหรับการจราจรบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าได้เปิดให้รถวิ่งตามปกติ
ทำให้ท่าเรือพระปิ่นเกล้ามีจำนวนผู้โดยสารน้อยลง
จึงได้หยุดให้บริการเรืออาสาข้ามฟากฟรีไปเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
ที่บริเวณจุดคัดกรองจุดที่เก้านะคะที่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ
ยังมีประชาชนเดินทางเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
โดยตัวเลขล่าสุดค่ะที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้สำรวจค่ะ
วันนี้มีประชาชนเข้าพื้นที่แล้วอยู่ที่ สามพัน คน
ค่ะกมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ